ที่ท่องเที่ยวหลายที่เปิดรับนักท่องเที่ยวแล้ว
รวมไปถึงภูกระดึงด้วย

เขาส่งจดหมายคืนกลับมาที่ภูกระดึง
พร้อมกับสิ่งนี้ไม่เชื่อว่าเป็นอาถรรพ์หรืออะไรยังไง

ทั่วไทยไปกับใบตอง
คุณคะเรื่องนี้นะคะเกิดจากเพจอุทยานแห่งชาติภูกระดึง
เขาโพสต์ซองจดหมายที่ส่งมาที่อุทยานอย่างนี้ค่ะ

ฝากส่งคืนค่ะเก็บมาถ่ายรูปแล้วลืมวางคืนค่ะ

บอกว่าวอนนักท่องเที่ยวเลยนะถ้าเกิดคุณมาเที่ยวอะ
กลับไปเป็นที่ระลึกนะอันนี้เห็นใจเจ้าหน้าที่นะ

คือเขาบอกเขาลืมคืนเขาส่งจดหมายมาบอกอย่างนี้
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยค่ะคุณคือเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเอาขึ้นไปคืน
มินเขาก็เลยมาให้คำตอบพร้อมกับแนบภาพกันไปนะคะ
นี่ค่ะนี่แบบนี้เขาก็แนะนำว่า
นี่แหละขอความกรุณานักท่องเที่ยวเนาะอย่าเก็บไปแบบทั้งใบ
เก็บภาพถ่ายอย่างเดียวเนี่ยอย่างนี้ถ่ายภาพอย่างนี้เก็บไว้ได้นะคะ
ไว้เพียงแค่รอยเท้าก็พอค่ะไม่ต้องเอาใบไม้ออกไปนะคะ
เห็นใจด้วยว่ากว่าที่เจ้าหน้าที่จะต้องขึ้นไปแต่ละที
โอ้โหแอดร้องขอชีวิตเลยแอดมินเขาบอกงี้ จริง
สำหรับภูกระดึงคุณเขาว่ากันว่ามีตำนาน
มาหลายต่อหลายครั้งแล้วที่ว่านักท่องเที่ยวที่เก็บของป่าไป
หรือเก็บดอกไม้บนภูกระดึงแล้ว

อันนี้เป็นความเชื่อเป็นเรื่องเล่ากันมานะ
แต่ก็ฝากบอกทุกคนละกัน

อย่างนี้ค่ะก็ฝากด้วยที่ว่า
ช่วยกันดูแลรักษาทรัพยากร
ตามธรรมชาติดีกว่านะจ๊ะ